แต่ให้มาดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะมีเหตุการณ์ไฟไหม้
ใกล้กับตลาดใหม่ดอนเมืองที่กรุงเทพเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา

เพราะว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนไฟไหม้โอ้โหไปเร็ว

น่ากลัวจริงแต่ต้องบอกว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นี้นะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะในซอยเชิดวุฒากาศระหว่างซอยสี่ถึงซอยแปดค่ะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟ
แล้วก็เคลื่อนย้ายชาวบ้านออกจากจุดเกิดเหตุให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
คือส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นบ้านไม้ปลูกติดกันหลายหลัง
ไฟเลยติดเร็วแล้วก็ไปเร็วค่ะ
ฉีดน้ำสกัดเพลิงกันเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด
มีบ้านเรือนประชาชนถูกไฟไหม้ไปสี่สิบหกหลัง
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนสองร้อยกว่าคนนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่ายังดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต

ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยก็ไปสำรวจดูความเสียหายของบ้านตนเองนี่

นี่คือสภาพหลังจากที่ไฟไหม้แล้วก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ไฟยังคุกกลุ่นอยู่บ้างนะคะ
มีรถจักรยานยนต์มีทรัพย์สินที่ถูกไฟไหม้เนี่ย
เหลือให้เห็นแบบนี้คือเจ้าของบ้านน้ำตาไหลเลยอะค่ะ
นางสาวเขมิกาแซ่กี้อายุยี่สิบสี่ปี
บ้านถูกไฟไหม้เขาบอกว่าเกิดเหตุประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
เห็นไฟไหม้มาจากบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ต้นซอย
ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทันที
แล้วตะโกนบอกทุกคนให้รีบหนีเอาชีวิตรอด
ตัวเองเนี่ยไม่ทันได้เก็บข้าวเก็บของอะไรมาด้วย
คือเท่าที่เหลือตอนนี้นะคะแค่เสื้อผ้าชุดนี้

โทรไปเมื่อตอนสามทุ่มสามสิบประมาณเกือบสี่ทุ่มเขาก็มาค่ะ
มาช่วยดับนี้มันเริ่มลามแล้วพี่ลามหลังละห้านาทีได้เลยอะ ส่วนผู้ประสบภัยอีกคนนึงค่ะ
นางวรินทิพย์เดชาวิมุติสุขอายุหกสิบ

อยู่มาสามสิบกว่าปีไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เคราะห์ดีที่หนีเอาชีวิตรอดมาได้
ก็พยายามปลอบใจคนในครอบครัวว่า

ไม่เหลืออะไรเลยก็ร้องไห้

ไม่ต้องร้องบอกเราร้องหมดเลย

ก็คิดว่านิดหน่อยหูมันไม่นิดหน่อยแล้วอะ
สี่แถวหมดล่วงหมด
เพราะถ้าว่ามันมันดับได้ทันก็ยังดีใช่ไหม

เพราะเรามันอยู่ใกล้กันแค่สองห้องเอง

หนีแบบนี้มาสี่ห้าครั้งครั้งเนี้ยเป็นบ้านตัวเอง ส่วนความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะเจ้าหน้าที่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือชั่วคราวที่โรง
เรียนดอนเมืองจา จาตุรจินดาตำรวจสนดอนเมืองก็ตั้ง
แจ้งความจากผู้เสียหาย สภากาชาดไทยนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ มีชาวบ้านก็นำอาหารน้ำ
ดื่มเสื้อผ้าไปบริจาคให้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิด
ตุนำถังแก๊สนำเตาแก๊สของบ้านหลังหนึ่ง
ไปตรวจพิสูจน์ค่ะเพราะว่ามีชาวบ้านให้ข้อมูลนี่นะคะ
ตรวจพิสูจน์นะคะ คือชาวบ้านให้ข้อมูลว่าต้นเพลิงน่าจะเกิดจากบ้านหลังนี้ที่เขาขายข้าวขาหมู ก็เลยเนี่ยค่ะ ต้องไป เอาเลยฮะ

เห็นไฟไหม้ในครั้งนี้ได้ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจนนะคะความเสียหายก็เช่นเดียวกันก็ต้องรอแต่เห็นภาพแล้วโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะเห็นแล้วน่าตกใจจริงจริงคือตอนเนี้ยผู้เสียหายอย่างที่บอกว่าสองร้อยหลังคาเรือนเนี้ยบ้านตรงสี่สิบหกหลังคาเรือนสองร้อยคนเนี้ยเขาก็ยังไม่รู้จะอยู่ตรงไหนโอ้โ